เอาล่ะมาต่อกันที่คู่นี้กันบ้าง
คู่นี้ก็หวานไม่แพ้คู่ของก๊อฟเลยนะ
สำหรับคู่ของคุณอุ้มแล้วก็คุณบอล

เหมือนมีการแลกแหวนแทนใจกันแล้วด้วย

จะมีการแซงหน้าน้องสาวไปหรือเปล่านะ

เลิกน่าจะเป็นปีหน้าค่ะ ต้องดูก่อนว่าช่วงเวลาไหนจะเหมาะสมเดือนไหนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าตัวอุ้มเองกับเขาเองก็กำลังจะสร้างคอนโดแล้วก็ทำฟิตเนสที่เชียงใหม่อะค่ะจริงๆไม่ได้เรียกว่ามั่นนะคะแต่ว่า
เรียกว่าเหมือนเรา บอกกล่าว
ผู้ใหญ่ให้ทราบเขาก็พร้อมที่จะแบบสร้างอนาคตแล้วก็อยากจะ

แต่ว่าเมื่อกี้แสงเพชรเข้าตาเลย

ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะ

จัดการเรียบร้อยไปก่อนเดี๋ยวตัวเองตามไปติดๆนะคะ
แต่ก่อนหน้านั้นเขาก็มีการแลกของคงของขวัญเครื่องประดับกันอยู่แล้ว